คุณผู้ชมทีนี้มาดูฝั่งบิ๊กวินกันหน่อยนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านก็ลูกผู้ชายนะคะ

ท่านแถลงคือน้ำตาคลอเบ้าอะค่ะ
ท่านยอมรับในความพ่ายแพ้ท่านยอมรับว่า
คะแนนสู้คุณชัดชาติไม่ได้
แล้วขอให้ประชาชนเชื่อศรัทธาในคุณชัดชาติ
ซึ่งเป็นคนที่ประชาชนไว้วางใจ
ซึ่งเป็นคนที่ประชาชนเลือกมา
โอ้โหแล้วบิ๊กวินนี่ตอนที่นับคะแนนไปได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย
ท่านก็ออกมาแถลงยอมรับความพ่ายแพ้เลยนะ
เวลาสักประมาณทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ

ก็มาพร้อมกับลูกชายนะคะทีมงานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่อาคารรักกรุงเทพย่านปิ่นเกล้า
ซึ่งเป็นสำนักงานของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ท่านกล่าวด้วยเสียงสั่นเคลือนะคะน้ำตาคอเบ้า
ยอมรับว่าเสียงเนี่ยคะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงเนี่ยสู้คุณชัชชาติไม่ได้
ยอมรับการตัดสินใจของประชาชน
หลังจากนี้นักข่าวก็ถามต่อจะย้ายไปสังกัดพักไหนไหมคะ
หรือวางแผนอะไรต่อทางการเมืองไหมคะ
ท่านบอกยังยังตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะ
อยากให้ดูบรรยากาศสีหน้าแววตาของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่มาจากการแต่งตั้งค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนว่าในสิ่งที่ประชาชนตัดสินใจเลือกครับ
เราก็ให้เกียรติพี่น้องประชาชนซึ่งเขาคิดว่าเขาคงจะเลือก
คนที่ถูกใจและคนที่ เข้าใจเขาและเขาเข้าใจ

ไม่ได้แปลกใจอะไร ยอมรับคำตัดสินของพี่น้องประชาชนครับ

ไม่ได้วางแผนอะไรเลยพักผ่อนครับพักผ่อน

ก็ไม่เป็นไรนะคะแปดปีที่ทำงานมาก็รับใช้ประชาชน
ชาวกรุงเทพมาเยอะแล้วก็พักผ่อน

ทีนี้มาดูฝากฝั่งของดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์กันหน่อยนะคะ
ก็เป็นผู้สมัครที่มาในนามของพักประชาธิปัตย์นะคะ
หลังจากที่ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการ
คะแนนของดรพี่เอ๊นั้นทิ้งห่างจากคุณชัชชาติกว่าล้านเลยนะคะ

ตอนทุ่มกว่าก็แซงขึ้นมาได้
แซงคุณวิโรธขึ้นมาอยู่อันดับที่สองได้นะคะ
หลังจากนั้นพอรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการแล้วว่าตัวเองเนี่ยแพ้
โทรศัพท์ไปหาคุณชัดชาติเพื่อแสดงความยินดี

แสดงความยินดีพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ถ้าเกิดว่าคุณชัดชาติมีอะไรให้ช่วยเหลือก็พร้อมนะคะ
ขณะเดียวกันดรพี่เอ๊ก็บอกว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียง
ที่สนับสนุนให้ให้ตัวพี่เอ๊มาถึงทุกวันนี้
ทั้งที่เป็นครั้งแรกที่ก้าวสู่เวทีการเมือง
อยากให้ฟังจากปากเจ้าตัวหน่อยค่ะ ต้องกราบขอบคุณจริงครับ
เพราะว่านี่เป็นครั้งแรก ที่ผม ออกมาแล้วก็ มาสู่เวทีการเมือง อยากจะบอกว่าภูมิใจในทุกคะแนนจริงๆครับกราบขอบคุณ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนที่มอบคะแนนให้ผมทุกคะแนนจริงๆโทรไปแล้วก็บอกพี่ชัชชาติเอ๊แสดงความยินดีกับพี่นะสุดยอดจริงๆ
หลังทราบผลเนี่ยจะเห็นว่าบรรดาแคนดิเดตหลายคนเลยนะ
บอกกับคุณชัชชาติบอกว่ามีอะไรให้ช่วยได้เลย
ยินดี คุณวิโรธก็โทรสายตรงไป

หลังจากนี้จะเอายังไงต่อชีวิตทางการเมืองนะคะ

ขึ้นอยู่กับพักประชาธิปัตย์เป็นผู้พิจารณา
เพราะยังถือว่าเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์